สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ เอาละฮะมา สด ให้เยอะ
วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องไล่เลี่ยงกันว่ารัฐมนตรีท่านไหนติดโควิด
กันบ้างซึ่งวันนี้เอาจริงเป็นวันที่หัวหน้าพักสองพักติดหมดเลยนะครับ
เราไล่มาตั้งแต่คุณอนุทิน คุณจุรินคุณอนุทินนี่ไปประชุมที่ประเทศ คุณจุลิน
ปารีส ฝรั่งเศสมานะฮะคุณส่วนคุณจุลินไปประเทศ
อังกฤษฮะ ไปอังกฤษ ครับ ครับ ไปไหนอังกฤษเห รอคะอังกฤษเพิ่ง กลับอังกฤษกลับมา
เพราะฉะนั้นวันนี้รัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีสาธารณสุข
ติดโควิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่คนก็บอกไปโฟกัสว่าโอเคละ ติดคู่
รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยฉีดมาหกเข็มแล้ว ใช่อันนี้เมื่อวานเพิ่งคุยกับคุณหมอ
เรื่องฉีดวัคซีนมาตั้งเยอะทำไมติดเอาเอาอัปเดตอาการคุณอนุทินก่อนแล้วกันนะคะ
หลายคนทราบตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยติดโควิด สิบเก้า คือหลังเดินทางกลับจากปารีสฝรั่งเศส
อันนี้ในแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตประหลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมาแถลงนะคะ
คุณหมอเห็นว่าคุณอนุทินมีอาการไม่มากแค่มีเสียงอู้อี้นิดหน่อยยังคงทำงานได้
ก็เลยให้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ห้าถึงเจ็ด วัน แต่ก็มีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่า ตอนนี้ก็ยังสามารถทำงานสั่งข้อราชการต่างๆได้ตามปกติทุกอย่าง
แต่ยังไม่ได้มีการตรวจสายพันธุ์นะคะว่าคุณอนุทินเนี่ยติดโควิดสายพันธุ์อะไร
เพราะว่าถ้าจะหาสายพันธุ์ต้องใช้เวลาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ อืม
ส่วนของคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ผลตรวจโควิดสิบเก้าเป็นบวกเหมือนกันค่ะอาการไม่รุนแรงเช่นเดียวกันนะคะ
ทีนี้หลายคนเป็นกังวลว่าโอ้โหคุณอนุทินเนี่ยหกเข็มแล้วนะ
ที่เข้าไปเนี่ยเป็นวัคซีนอะไรบ้าง
เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหวัคซีนหกเข็มยังเอาโควิดไม่อยู่เลยเหรอ
เรื่องนี้ต้องอธิบายก่อน จริงๆเราพูดกันตั้งแต่ ครับ
ฉีดวัคซีนเข็มแรกกันแล้วแหละว่าวัคซีนเนี่ยไม่ได้ฉีดกันติด
แต่ว่าฉีดกันตาย ใช่ค่ะคือเมื่อวานไม่ได้คุยกับคุณหมอ กันหนักอะ
คุณหมอเขาก็เล่าเหมือนกันว่า วัคซีนอะคือฉีดแล้วก็ยังติดอยู่แต่ถามว่า
ตอนนี้ ยอดผู้ป่วยยอดผู้ป่วยหนักหรือยอดผู้เสียชีวิตบ้านเรามันลดใช่ไหมคะ
กลายพันธุ์มาแล้วมันมันอ่อนลงมันดูไม่ค่อยรุนแรงจริงไม่ใช่ว่ามันไม่รุนแรงนะคะ
แต่เพราะเราได้วัคซีนมันก็เลยไม่รุนแรงสรุปคือวัคซีนไม่ได้การติด
แต่ว่าการตายฉีดวัคซีนต่อให้สี่สิบเข็มก็ยังติดได้
เพียงแต่อาการจะไม่หนักถูกแล้วก็ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต ช่วยเซฟอะ
คือตอนนี้คนที่เขาเป็นห่วงกันคือเด็กเล็กเพราะว่าเด็กเล็กยังฉีดวัคซีนไม่ได้
มันยังไม่มีวัคซีนเหมาะสำหรับเด็กเล็กเขาก็เลยเป็นห่วงกันอยู่
ทีนี้คนก็ถามต่ออีกว่าอ้าวประหลัดคะแล้วแบบนี้เนี่ย
ที่เราตั้งเป้าว่าจะประกาศให้โควิดสิบเก้าเป็นโรคประจำถิ่น
ยังจะเดินหน้าอยู่ต่อไปไหม อืม
หลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า เรื่องนี้เนี่ย
ก็ยังไม่ได้มีการเดินถอยหลังเอาอย่างนี้ละกัน
ยังไม่ได้มีการเดินถอยหลังแต่ขอดูอีกสักระยะ
ประมาณสักสองสัปดาห์ก่อนก็แล้วกัน
โอมิครอนเขาบอกขอดูระยะเวลาอาการอีกสักพักนึง
ถ้าเกิดมันไม่รุนแรงมากไม่ได้กระทบกับประเทศไทยมาก
ก็จะยังคงเดินหน้าประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่น
เดือนกรกฎาคม เหมือนเดิม วันที่หนึ่ง อืม
แต่ตอนนี้ขอดูก่อนขอประเมินก่อนนะคะ
ส่วนยอดนะคะผู้ป่วยวันนี้เนี่ย
กระทรวงสาธารณสุขก็รายงานผู้ป่วยใหม่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ราย
ถ้าเอาผู้ป่วยยืนยันสะสมตั้งแต่หนึ่งมกราคมก็คือ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น กว่ารายนะคะ
ผู้ป่วยที่มีอาการปอดอักเสบรักษาตัวโรงพยาบาล หกร้อยสามสิบแปด ราย

อดผู้เสียชีวิตสะสมตั้งแต่หนึ่งมกราคมคือ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ราย
แต่อันนี้ก็อย่างที่เราทราบกันนะคะว่ามันก็จะเป็นยอดเฉลี่ยเจ็ดวัน
ไม่ได้เป็นยอดแบบรายวันรายวันเหมือนที่เราคุ้นเคยกันนะคะครับผมนะฮะ ซึ่งก็ต้องติดตามกัน
ครับผม ใช่ค่ะ คือ เอาจริงมันมันติดทั่วแหละวัน นี้ถ้าสมมติ ฮะ
เอาจริงนะ ถ้ามุติรัฐมนตรีติด ทุกคนมีโอกาสติดหมดแล้วล่ะ
ครับไม่แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเสี่ยงหรือเปล่าเขาไปต่างประเทศ
เพื่อ ให้พวกเรากลับมาทำมาหากินกันได้อย่างปกติที่สุด เรา ก็เข้าใจแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็น่าจะจับตามองว่าอืม อืม ฮะค่ะ อืม
ไอ้สายพันธุ์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอะ มันเป็นยังไง แล้วความ รุนแรงมันอะจะเป็นยังไงบ้างอืมฮะ อืม
ครับผม นะฮะทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าคุณหมอเนี่ยเขาบอกว่าขออีกสองสัปดาห์เราจะรู้เรื่องแล้วว่าเจ้าสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันทำอะไรกับเราได้บ้างแล้วก็จะมีผลเนี่ยหนักต่อร่างกายของเราขนาดไหน ค่ะ
อย่างน้องวินน้องวินไบท์วินอะน้องวินเข้าไปจากอิตาลีกลับมาก็ติดหมด

ติดมาทั้งผู้จัดกงผู้จัดการติดหมดเลย

แสดงว่าเชื้อจากต่างประเทศยังมีเยอะอยู่

แต่เขาแต่ต่างประเทศเขาบริหารจัดการคือ รักษาเขาอยู่ที่บ้าน

เราก็คิดว่าคนรอบตัวเรามันก็เริ่มติดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วเนาะ
บอกว่ามีแต่คนพูดว่าซีซั่นนี้มันเอาคนที่ไม่เคยติด

ไม่เราก็รอดถึงซีซั่นห้าไงพี่มดใช่ไหมล่ะ

แล้วก็มาตายซีซั่นนี้ไง จบซีซั่นสุดท้าย
บอกว่าซีซั่นนี้คนที่รอดมาตลอดอะ
ติดกับหมดแล้ว

แล้วก็สามารถเดินเข้าไปฉีดบูส
เข็มต่อเนื่องก็สามารถเข้าไปฉีดได้

เขิน ไม่ใช่ ทำไม ข่าวตัวเองใช่ไหม
ก็คืองานแต่งงานคุณโอ๊คพานทองแท้นั่นแหละ

จริงเหรอ เออใช่ จากไอจีพี่มดเหมือนกัน
แต่เขาบอกแต่งตั้งแต่ปลายพฤษภาแล้วใช่ไหม ใช่ ก็แต่ง อ๋อเหรอ

ก็คือเป็นงานแต่งงานที่แบบเชิญคนได้น้อยที่สุดครับ
ก็คือน้องสาวสองคนเนี่ยเป็นคนจัดงานให้
ก็คือคุณเอมกับคุณอิ๊งนะฮะ
เขาก็ช็อกเหมือนกันว่าอยู่ดีดีวันหนึ่งพี่ชายของเขาเนี่ยเดินมาบอกว่า ครับ

แล้วในจริงคุณโอ๊คเขาก็ไม่เคยลงรูปคู่กับสาวเลยนะ

เป็นคนที่ไม่ยอมเปิดเปิดตัวเองเท่าไหร่ อ๋อเหรอคะ

เป็นคนสวยอะ เป็นคนที่เปลี่ยนอะไรหลายหลายอย่าง
ให้กับคุณคุณโอ๊ค

ก็ถึงขนาดว่าทางน้องเอมนะฮะ
พินทองทาชินวัฒน์เขาบอกครอบครัวเรารู้จัก

ติ๊กเป็นสาวเหนือใจดีใจเย็น

ติ๊กเข้ากับทุกคนในบ้านได้อย่างดี

ติ๊กเนี่ยดูแลพี่โอ๊คดีมาก
และที่สำคัญน้องติ๊กทำให้พี่เอง

มาเปลี่ยนชีวิต น้องสาวเขาพูดอย่างนั้นเลยนะครับ

จริงอันนี้ในฐานะตัวเองก็รู้จักคุณโอ๊คนะครับ อ่าฮะ

และเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้พี่โอ๊คพูดคำว่า

คุณเอมก็จำได้ว่าวันที่พี่โอ๊ค
จุงน้องติ๊กเข้ามาที่บ้านเราเนี่ย

ว่าเอมพี่อยากแต่งงาน

เขาบอกเอมถึงขั้นอึ้งไปเลยแต่ก็ต้องเก็บอาการ
พี่โอ๊คพูดต่อว่าจัดงานยังไงก็ได้ให้เบาที่สุด
ให้คนน้อยที่สุดแสดงว่าก็คือให้เชิญเฉพาะคนในครอบครัว

ไม่พอไม่รู้สึกว่าหลังไม่ค่อยเห็นข่าวคุณโอ๊คเลย
กับน้องอิ๊งเนี่ยจัดยังไงก็ได้เอาที่เบาสาวสบายใจทุกคนก็
เลยแฮปปี้ที่สุดอยู่แล้วแล้วก็เริ่มวางแผนกันมา
วันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครอบครัวเขาก็ครบทุกคนแล้ว
อ่านะฮะเสร็จแล้วปุ๊บคนก็ถามว่า
ทำไมแบบว่าบางทีคนในพักเผื่อไทยผู้หลักผู้ใหญ่เขา
น้อยอกน้อยใจ ว่าทำไมไปไม่ไม่ อ่าทำไมไม่เชิญนะ
ไม่มีการเชิญกันไป วันนี้คุณอิง อยากไปร่วมงานด้วย ครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยนะครับเขาบอกเจ้าบ่าวเนี่ยขี้เขิน
อืมเจ้าสาวจริงเจ้าสาวก็ขี้เขิน สวยด้วย
ถึงขนาดตอนแรกแรกอะโอ้ผมไม่ให้เป็นข่าวใช่
แล้วเขาบอกว่าอ้าวเจ้าสาวถึงขนาดพุ่งกันป่ะ

บอกเจ้าสาวตายไปแล้วก็ได้ค่ะมันพูดกับโอ๊คอย่างนี้
คือไม่อยากอยู่ในสื่อเลย ไม่อยากอยู่ในสื่อ
ไม่อยากอยู่ในสื่อเป็นผู้หญิงที่ไม่ยอมอยู่ในสื่ออ่าฮะ
เขาอาจจะมีชีวิต private life ชีวิตส่วนตัว

พี่ชายแต่งงานแล้วค่ะไม่ต้องแปลกใจทำไมเงียบ
โอ๊คบอกว่าเขินถ้าต้องเป็นเจ้าภาพเองเนี่ยไม่ไปร่วมงานคนอื่นได้
แต่สมมุติเป็นงานของตัวเองเนี่ยไม่เอา นับ อ่า
พี่โอ๊คบอกว่าเขินถ้าต้องเป็นเจ้าภาพเองเนี่ยไม่ไปร่วมงานคนอื่นอะได้

บอกว่าติ๊กเนี่ยยังมีจิตใจที่สวยมากรัก
พี่โอ๊คดูแลเป็นห่วงพี่โอ๊คจนกลายเป็นคน
ที่ดูแลอ่อนโยนอย่างชัดเจน คือ โอ้โห

ก็ต้องบอกว่า เออเมื่อก่อนเขาก็
มีร้านอาหารของเขาอ่าเสร็จแล้วก็เหมือนกับ
รู้สึกว่าเหมือนแรกแรกเอ๊ะ
เป็นผู้หญิงที่แบบว่า

ไอจี ไอจีก็คือบี้
แหละบี้ที่เป็นลูกของลูกสะพ้าย
ของทางใครนะของ

พี่โอ๊คบอกว่าเขินถ้าต้องเป็นเจ้าภาพเนี่ยไม่ไปร่วมงานคนอื่นอะได้

เขาโสดอยู่แล้วก็ไปเจอในไอจีแล้วก็

พี่โอ๊คบอกว่าเขินถ้าต้องเป็นเจ้าภาพเนี่ยไม่ไปร่วมงานคนอื่นอะได้
พี่โอ๊คบอกว่าเขินถ้าต้องเป็นเจ้าภาพเนี่ยไม่ไปร่วมงานคนอื่นอะได้

โอ้โหแต่ภาพคุณโอ๊คหน้าตาสดใส
มีความสุขมากนะ เอาละ

ใหญ่ขอแสดงความดีก็เป็นข่าวที่หลายคนพูดถึงว่า

พี่โอ๊คบอกว่าเขินถ้าต้องเป็นเจ้าภาพเนี่ยไม่ไปร่วมงานคนอื่นอะได้

กันฮะ ช่วงหน้าครับ

แผ่วอีกแล้ว ทำไมอะ ก็มันเหนื่อยใจ

คุณใช้กี่วันหมด ของพี่ห้าวัน
พี่โอ๊คบอกว่าเขินถ้าต้องเป็นเจ้าภาพเนี่ยไม่ไปร่วมงานคนอื่นอะได้
ก็พยายามจะใช้ให้ได้อยู่ในอาทิตย์หนึ่งเหมือนเดิ

บอกว่าใกล้สิ้นเดือนเนี่ยอย่างแรกทุกคน

ราคาน้ำมันนะฮะเบนซินขึ้น
สิบสตางค์ ยกเว้น อี แปดสิบห้า ขึ้น โอ้โห

เซลทุกชนิดยังคงเดิม

แล้วก็หลายคนก็บอกมีการปรับราคาขึ้นถ้า

สิบสตางค์ต่อลิตรส่งผลให้เบนซินอยู่ที่ห้าสิบสองลิตร
ร้อยกว่าแล้วนะ ห้าสิบสองจุดห้า โอ้โห
หกบาทต่อลิตร ห้าสิบสองอะมด
มากนะ จำได้ไหมที่เราพูดว่าสองลิตรร้อยตอนนี้
ร้อยกว่าแล้วนะโอ้โหเพราะฉะนั้นแก๊ส
โซฮอลเก้าสิบห้า สี่สิบห้าจุดหนึ่งห้า
บาทต่อลิตร อี ยี่สิบ จะอยู่ที่

โซฮอลเก้าสิบเอ็ดจะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดแปด
แปด บาทต่อลิตรนะฮะพรีเมียมแก๊สโซฮอล์เนี่ยจะอยู่
ถึงห้าสิบ นะ โอ้โหสองลิตรร้อย

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทุกอย่างขึ้นแบบน้ำมันที่ประกาศนาที่ไม่เคยอ่านอืม

ใช่ถ้าจำได้เราเคยเล่าไปแล้วว่า
จะมีการขอลดเที่ยววิ่งพวกรถเอกชนรถร่วมบขศต่างใช่ไหมคะ
ลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์กรกฎาคมนี้ครับ
ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะตอนแรกเนี่ยคือมี สี่สิบสาม บริษัทที่เป็นบขสร่วมอะค่ะ
ที่เขาจะขอลดจำนวนเที่ยววิ่งลง
วันนี้ล่าสุดขอเพิ่มนะคะ
จาก สี่สิบสาม บริษัทเพิ่มเป็น สี่สิบแปด บริษัทแล้วค่ะ
เป็นสมาคมเดินรถโดยสารประจำทางไทย
เขาบอกว่าหลังจากที่สมาคมกิจการรถโดยสารประจำทางออกมาแถลงข่าวว่าจะลดเที่ยววิ่ง
ทั้งขนส่งเอกชนแล้วก็รถร่วมบขศตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคม
ตอนนี้มีคนขอร่วมรถเที่ยววิ่งเพิ่ม
จาก สี่สิบสาม บริษัทเป็น สี่สิบแปด บริษัท
ลดลงทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด เส้นทางนะคะ
ถ้าให้พูดชื่อที่หลายคนแบบน่าจะรู้จัก
สมบัติทัวร์เนี่ยสามสิบสองเส้นทาง โอ้โห
นครชัยยี่สิบเอ็ดเนี่ยหนึ่งเส้นทาง

ทงชัยร่วมใจเดินรถสองเส้นทางนะคะ สหกรณ์เดินรถเทพนมแปดเส้นทาง
บุษราคำทัวร์เนี่ยสิบเส้นทางสมบัติทัวร์นี่รถเยอะสุดเลยนะคะ
นครชัยแอร์ค่ะยี่สิบเก้าเส้นทาง รถกระหน่ำเลยอะค่ะ โอ้โห
รถเดินเที่ยวรถเนี่ยพันทิพย์หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์อีกสิบเส้นทาง
เยอะมากก็คือลดกันแบบต้องต้องกะเวลาในการเดินทางกันดี
ต้องต้องวางแผนกันดีดีมากมากเลยนะคะง่ายสิ่งที่เราคุ้นเคย
สิ่งที่พวกเราเคยคุ้นเคยในช่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาล โอเคล่ะ
ณวันนี้รถทัวร์หรือแม้กระทั่งรถร่วมรถตู้
คุณจะไปอรัญญประเทศจะมีคุณเช็คดีนะฮะวันนี้ลดลงไปมากเกินกว่าครึ่ง
เกินค่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์มดแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันเกินครึ่งไปแล้ว
เพราะฉะนั้นการเดินทางในประเทศของเราเนี่ยตอนนี้มันลดลงไปเยอะมาก
มาก ใช่ค่ะ ซึ่งปัญหาน้ำมันเนี่ยเจอกันทั่วโลกจริงตอนเนี้ย นะฮะ
ไม่ว่าจะอเมริกาไม่ว่าจะยุโรปไม่ว่าจะอยู่ซีกโลกไหนค่ะ
ทุกคนเจอปัญหาน้ำมันแพงหมดแต่ประเทศที่ตอนนี้ใช้คำว่าพังพินาศ
และหนักที่สุดในทั้งโลกศรีลังกาอ๋อศรีลังกาด้วย
ศรีลังกาถ้าจำกันได้เนี่ยเขาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจมาจริงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว
แต่ช่วงนี้คือหนักมากคือคนออกมาประท้วงทุกวัน
ขับไล่รัฐบาลขับไล่ประธานาธิบดีใช่ไหมคะ
ล่าสุดที่หนักสุดคือศรีลังกาประกาศเลยว่าในอีกสองสัปดาห์หน้า จะไม่มีน้ำมัน
รถที่ไม่ใช่ รถโดยสารสาธารณะรถบัสรถไฟหรือรถยนต์
เพื่อขนส่งอาหารและเพื่อการแพทย์ไม่ให้เติมน้ำมันค่ะ

ขอกันน้ำมันเอาไว้ให้เติมเฉพาะรถรับส่งทางด้านของพยาบาล
รถขนส่งทางด้านของอาหารเท่านั้น
เหมือนให้เติมเฉพาะหน่วยราชการอย่างเดียวเลยเนาะ
ไม่ใช่ราชการด้วยนะคะแค่เฉพาะรับส่งผู้ป่วย
เพื่อใช้ในการแบบรักษาพยาบาลกับขนส่งอาหาร

ราชการก็ไม่ต้องหวังจะได้เติมนะคะ
ศรีลังกามีประชากรยี่สิบสองล้านคนใช่ไหมคะ

เพราะยังไม่รู้ว่าไฟฟ้าจะเป็นยังไงต่อไป

ศรีลังกาขอออกมาประกาศตัดไฟฟ้า สิบสาม ชั่วโมง

ประเด็นที่ต้องงดขายน้ำมันให้คนทั่วไป
หรือเขาใช้คำว่ารถโดยสารหรือการเดินทางที่ไม่จำเป็น
เพราะตอนนี้ที่ศรีลังกานะคะ
มีดีเซลเหลืออยู่แค่เก้าพันตัน
มีเบนซินเหลืออีกแค่หกพันตัน

ไม่มีอีกแล้วนำเข้าไม่ได้
แล้วศรีลังกาตอนนี้ก็ไม่สามารถหาเงินตราต่างประเทศมานำเข้า
สินค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วไม่มีเงินเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยศรีลังกาบอกว่าต้องการเงินอย่างน้อย

เพื่อเอามานำเข้าอาหารคือเพื่อความอยู่รอดของประเทศ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับพลังงานและเกี่ยวกับของกินแล้ว
ศรีลังกาตอนนี้คือเศรษฐกิจพินาศเขาใช้คำนี้เลย
นายกรัฐมนตรีออกมาพูดเองเลยว่า
ศรีลังกาตอนนี้คือเศรษฐกิจพังพินาศจริง
กำลังหาความช่วยเหลือจากอินเดียแล้วก็จีน
เพื่อนำเข้าสินค้าจำเป็นอย่างเร่งด่วนอยู่
แล้วก็จะมีการติดต่อขอซื้อเชื้อเพลิงราคาถูก

แล้วก็เจรจากับกองทุนระหว่างประเทศ

เพราะว่าจริงแล้วศรีลังกาผิดนัดชำระหนี้ต่างประเทศ
เขาบอกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อเมษายนที่ผ่านมา

กรกฎาคมนี้ศรีลังกาบังคับทุกคน ยี่สิบสอง ล้านชีวิตทำงานจากบ้าน

ถ้าคุณไม่ใช่จะรับส่งคนป่วยคนเจ็บไปรักษาพยาบาล

ศรีลังกาหนักมากจริงนี่น่าจับตาดูนะคะ
เพราะว่าคือโอ้โหมันแก้ยากมากไม่รู้จะแก้ยังไงดี
แล้วเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรังจากตระกูลการปกครองด้วย
เพราะว่าศรีลังกาเนี่ยคือเขาก็จะเป็นระบอบปกครองที่เป็นคล้ายแบบ ระบอบสืบทอดกันมาค่ะ
ก็เลยมีการออกมาประท้วงกันอยู่ทุกวันนี้
แล้วก็เนี่ยค่ะปัญหาเศรษฐกิจแก้ไม่ได้ปัญหาปากท้องแก้ไม่ได้ปัญหาพลังงานก็ยังแก้ไม่ได้

อันนี้คือเขาใช้คำว่าพังพินาศนายกออกมาพูดเองว่าพังพินาศนะคะ
ทำอะไรไม่ได้เลยอะทำงานก็ไม่ได้อยู่บ้านปุ๊บตรวจไฟก็โดนตัดสิบชั่วโมง
สาธารณูปโภคก็ขาดแคลนอีก
ไม่หรอกอันนี้มันเป็นบทเรียนที่เราจะต้องดูไว้อย่างเวอย่างอย่างเวเนครั้งจำได้ไหมฮะ
ที่เอาเงินออกมาเทกันตามท้องท้องแบบเต็มไปหมดเลย

ตอนนั้นน่ะมันเป็นประเทศที่แบบว่าเราจะต้องจับตามองขนาดเวเนเนี่ย
เราคิดถึงการประกวดนางงามจะต้องคิดถึงเวเนเวเน
จนครั้งหนึ่งคุณมิสแกนของคุณนวัดเนี่ย

ว่าเฮ้ยมันต้องไปช่วยเขาอะอะไรอย่างนี้

พี่ไปกลับไปเห็นกับตามา แปดโมงเช้าแปดโมงสิบห้าน้ำมันหมดทั้งประเทศแล้ว อืม
อืมสิบห้านาทีเท่านั้น โอ้โห ไม่ถึงสิบห้าด้วย

คือแม้ว่าจะยังไม่เกิดกับประเทศเราแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เกิด

เพราะถ้าตอนนี้ฝั่งโลกตะวันตกที่เขาเรียกว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วใช่ไหมคะ
ยังเจอกับวิกฤตปัญหาเดียวกันกับเราและเขาก็เองก็ยังแก้ไม่ได้

แต่เขาอะเงินทุนเขาเยอะกว่าเราใช่ไหม

หมุนเวียนเขาเยอะกว่าเราเขาอาจจะต่อชีวิตได้ยาวกว่าเรา

เราต้องมาพินิจพิจารณาอย่างแบบถี่ถ้วนจริง
เราไม่ไม่รู้สึกตัวเองแต่จริงแล้วตอนเนี้ย

น้ำมันอะเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมว่า

เพราะว่ามันขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นจนแบบว่า

ประเทศที่พัฒนาแล้วที่เรารู้สึกว่าเราอยากไปเที่ยวประเทศเขาเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย

นี่ประท้วงกันทั่วโลกนะคะทั่วประเทศ

กฤตอาหารมันเกิดขึ้นจริงนะฮะอาหารไม่พอกินเนี่ย

ใครจะไปคิดประเทศไทยของเราบาปบุญนะ

นะฮะเพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตอย่าประมาทเนาะ
อย่าชะล่าใจเพราะว่าเรามีต่างประเทศให้ได้ดูกันแล้วนะฮะ

นะครับว่ามันขาดแค้นหนักมากนะฮะ

ทุกคนหาเสียงคือจะพูดถึงการลดค่าคลองชีพ
หนึ่งในนั้นคือการลดค่าโดยสารล่ะ
โดยสารรถไฟฟ้าป่ะคะ ใช่ไหม อ่ารถไฟฟ้า รถไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ย
เพราะว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยเอาง่ายเด็กที่ไปทำงานอะ
อย่างแกมี่มันอยู่กลางเมืองต้องแบบนั่ง ถามว่าเดือนนึงกับแกหมดค่ารถเดินทางเท่าไหร่ อโศกนะ
แพงนะ ถ้าสองต่อก็ตกหนึ่งห้าพัน สี่ห้าพันอะเลสเซเงินเด็กเงินเดือนหมื่นแปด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
ยังไม่รวมน้ำไฟถูกต้องไหมคะยังไม่รวมกินข้าวสามมื้อ เหลือหมื่นสามแล้วนะ
ค่าเช่าค่าเช่า อ่า ค่ากินข้าวล่ะสามมื้อเนี่ยให้มื้อละสี่สิบบาทพอกินไหม
ไม่พอมดมื้อเขาบอกมื้อตกละมื้อละร้อย อ่า มื้อละร้อยใช่ค่ะ
วันละสามร้อย แล้วมื้อละร้อยนี่คือ กินแบบ อ่า ก็เรา เราดูแบบโลกสวย
มื้อละห้าสิบบาทอะ ซึ่งมันจะด่าด้วยนะเพราะก๋วยเตี๋ยวจานนึงก็ไม่ได้
วันนี้ห้าสิบบาท วันหนึ่งอะกินก็สัก ถูก ร้อยห้าสิบเหรอ?
สองร้อยอะร้อยห้าสิบสองร้อยก็หกพันละ หกพัน
หายไปอีก อีกหกพันใช่ไหมคะก็เป็นเหลือเจ็ดพันตอนนี้
นี่หมื่นแปดนะไม่เอาหมื่นห้าด้วยนะ หมื่นแปดนี่ให้หมื่นแปดด้วย
ถ้าสมมุติค่าเดินทางของพวกคุณอันนี้ยังไม่รวมขาดโทรศัพท์
ค่าเน็ตค่าไวไฟ ค่าเดินทางต่อวันอะ
ตีไปวันละร้อยกว่าบาท ค่ะ ร้อยยี่สิบ อ่า ร้อยยี่สิบ
ทำงานยี่สิบสองวันเท่าไหร่ ใครคูณเลขหนูหนูตกเลข ยี่สิบสอง
จริงนี่ตัวเลขจริง สองพันสี่อะตอนนี้เหลือ ก็ตกสองพันสี่
เหลือไม่เท่าไหร่หรอก ถูกน่ะค่าเน็ตค่า สี่สี่พันแปดแล้ว ไปสี่พันหกสี่พันหก
หรือบางทีอะอันนี้ยังไม่รวมว่านี่เราตีกับทุกอย่างต่ำหมดนะ
อันนี้คือทุกคนจะต้องมาทำงานแค่ออฟฟิศกับบ้านนะ แค่นั้นไม่ได้
ไปไหนนะ เที่ยวเธอไม่ได้เที่ยวนะ ไม่ได้ไปไหน ยังไม่นับสันทนาการ
ยังไม่นับยังไม่นับวันนี้งานวันค่าน้ำค่าไฟโทรศัพท์ก็ยังนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่รวมค่าโทรส่งโทรศัพท์เงินเหลือใช้ต่อเดือนเนี่ย
พันกว่าบาทที่จะต้องคุณไม่ต้องไปเคลียร์ค่าน้ำค่าไฟ
อยากค่าไอติมอยากจะซื้อของน้ำอัดลมอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะ
น้ำหอมอย่าไปพูดเพราะว่าเดี๋ยวก็ฮะมันก็ไม่รู้อะ
ในที่สุดก็คือเนี่ยสี่พันกว่าบาทต่อเดือนที่เหลือใช้ สี่พันหก

ตลอดสายไม่เกินห้าสิบเก้าบาท

ซึ่งคุณชาติชาติเนี่ยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เปิดเผยถึงความคืบหน้า กรณีสัมปทานรถไฟฟ้า
สีเขียวว่าจะต้องสรุปความคืบหน้าภายในหนึ่งเดือนเนี่ย
โดยสิ่งสำคัญเนี่ยคือการคิดค่าราคารถไฟฟ้าเบื้องต้นเนี่ย
เนื่องจากราคาเนี่ยเป็นไปตามข้อเสนอของสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศไทยเนี่ย
ให้เก็บค่าโดยสารตลอดสายไม่เกินห้าสิบเก้าบาท
ในส่วนของการต่อขยายส่วนที่สองแบริ่งเคหะสมุทรปราการเนี่ย
แล้วก็ห้าแยกลาดพร้าวคูคศเนี่ยสำหรับอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย
ต่อขยายเก็บอีกสิบห้าบาทเมื่อรวมกับเส้นทางหลักสัมประธานเก็บ
ก็ไม่สูงสูงสุดไม่ควรจะเกินห้าสิบ เก้าบาท ต่อเที่ยวห้าสิบ เก้าบาท

ถูกปัจจุบันเนี่ยเอาจริงถ้าสมมุติวันนี้รัฐบาลบอกอ้าวออกมาใช้รถสาธารณะสิ
รถใช้สาธารณะนี่ไงเราคิดกันแบบถูกให้ท่านดูกันนะฮะ
เด็กเงินเดือนหมื่นแปดจบใหม่เนี่ยเขายังไม่เหลือกันเลย
ถูกต้องมาทำงานแค่ยี่สิบสองวันเนี่ย
ปัจจุบันเนี่ยรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยมีหนี้ส่วนต่อขยายราว๑แสนล้านบาท
คือเขามีหนี้อยู่นะแล้วก็มีหนี้โครงสร้างพื้นฐานของรัฐบาลเนี่ย
แบ่งเป็นหนี้วางระบบลดประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
หนี้จะค่าจ้างเดินรถอีก หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท
ซึ่งต้องพิจารณาสองส่วนครับได้แก่การคิดอัตราโดยสารที่ไม่ได้ขึ้นมานานหลายปีแล้วเนาะ
แล้วก็การต่อสัญญาสัมปทานคาดว่าจะได้ข้อสรุปเนี่ยภายในเดือนหน้า
อัตราค่าโดยสารห้าสิบเก้าบาทเนี่ยเป็นตัวเลขที่คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครก่อน
คือผู้บริหารกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาบอกเออมันมีความเหมาะสมนะประชาชนน่าจะรับได้
เพราะเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะฮะต่อขยายต้องยอมรับมันไกลพอสมควร ใช่
ช่วงหมอชิดคูคศเนี่ยประมาณสิบเก้ากิโลนะฮะจำนวนสิบหกสถานี
ช่วงแบริ่งสมุทรปราการระยะทางอีกสิบสามกิโลจำนวนอีกเก้าสถานีเนี่ย
ส่วนเรื่องระยะเวลาที่จะเริ่มเก็บตั้งเป้าว่าเออหนึ่งกรกฎาคมเนี่ย
ทางสำนักการจราจรแล้วก็ขนส่งแจ้งว่าอาจจะไม่ทันนะ
ในการคำนวณค่าโดยสารส่วนต่อขยายก่อนด้วย
แต่วันนี้รู้สึกว่าจะมีรัฐมนตรีเขาออกมาพูดแล้วเหมือนกัน
คุณศักดิ์สยามเขาบอกระวังมันจะเกิดปัญหานะอะไรอย่างเงี้ย
คุณศักดิ์สยามนี่รัฐมนตรีกระทรวงกระทรวง

ซึ่งเขาก็ออกมาเตือนคุณชัชชาติเหมือนกันว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะต้องทบทวนอะไรหลายอย่างเหมือนกัน ครับ
ซึ่งคุณชัชชาติก็บอกว่าค่าโดยสารเนี่ยไม่ควรจะห้าสิบเก้าบาท

ซึ่งวันนี้คุณชาติชาติเขาออกมาชี้แจงว่าเออมันเป็นแผนระยะสั้น

เพราะปัญหารถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีเขียวเนี่ยที่ให้บริการขนาดนี้
ไม่ได้มีการเรียกเก็บค่าบริการไง
บางจุดจะไม่มีการมันยังเปิดให้วิ่งฟรีไง
เพราะฉะนั้นบริการสูงสุดไม่เกินห้าสิบเก้าบาท
ราคานี้ไม่ใช่แผนที่จะแก้ปัญหาระยะยาว
แต่เป็นแผนระยะสั้นสำหรับตัวเลขห้าสิบเก้าบาทที่ได้รับ
เขาบอกเขาไปได้รับข้อเสนอมาไหนเขาได้รับข้อเสนอมาจากกรทม.
ซึ่งกรทมเนี่ยก็ได้มอบหมายให้สำนักงานการจราจรและขนส่งเนี่ย
พิจารณาข้อมูล สำหรับนโยบายที่คุณชัชชาติก็เคยหาเสียงเอาไว้เนี่ย
ค่ารถไฟฟ้าเนี่ยต้องถูกลงควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาท

ราคานี้ไม่คิดจากราคาค่าโดยสารเฉลี่ยต่อที่คนให้บริการ
เดิมเนี่ยคิดค่าเฉลี่ยแปดสถานีแต่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกให้คิดสิบเอ็ดสถานี
ซึ่งมันก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายได้บ้างคือแบบว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณชาติชาติบอกว่ากรทมเนี่ย
ค่าเดินรถส่วนต่อขยายเนี่ยคิดเป็นเงินหลายพันล้านบาทต่อปีนะ
ครับผม แต่วันนี้คือมันเป็นการแก้ไขระยะสั้น
ว่าระยะสั้นเนี่ยมันจะมีการแก้ไขไง
อาจจะเพิ่มจุดจอดให้เยอะขึ้นแต่ว่าราคาเนี่ยเท่าเดิมนะฮะ
ประมาณนั้น ซึ่งเอาง่ายก็คือการนำภาษีของ
พวกเราจ่ายภาษีกันถูกต้องไหมคะก็คือ การนำภาษีของทุกคนเนี่ย ค่ะ
มาจ่ายเท่ากันว่าคนที่ไม่ได้นั่งก็ต้องจ่ายเหมือนกัน อ่าใช่นะฮะ เนาะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะได้ขึ้นรถไฟฟ้าในราคาเท่าไหร่นะฮะ
คุณผู้ชมครับมาถึงอีกหนึ่งข่าวกันบ้างฮะถ่ายคลิปที่วังน้ำเขียว
เคยนำเสนอคุณผู้ชมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เนี่ยล่าสุดนะครับ
ทั้งคู่ได้มามอบตัวแล้วนะฮะหนุ่มสาวถ่ายคลิปวิวที่วังน้ำเขียว
เผยรับคำสารภาพแล้วก็ตำรวจเนี่ยไปเช็คประวัติมานะครับ
จากกรณีที่มีการนำคลิปมาเผยแพร่นะครับในโลกออนไลน์ครับ
จนเป็นที่ฮือฮาสั่นโลกโซเชียลนะซึ่งในคลิปเนี่ย
OnlyFans เนี่ยที่แชร์ออกไป สาม คลิป โดยต้นคลิประบุข้อความว่า
วังน้ำเขียวเสียวครับนะฮะวังน้ำเขียวเสียวครับ
และในคลิปเนี่ยเป็นภาพชายหญิงคู่หนึ่งกำลังทำกิจกรรมกันในห้องพักของรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่
พื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวทำให้หลายภาคส่วนเนี่ยต่างออกมาตรวจสอบนั้น
กับพนักงานสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ให้การรับสารภาพว่า
กระทำตามอ่าคลิปจริงจริงจึงแจ้งสองข้อหาคือหนึ่ง
นำภาพหรือคลิปตนเองเนี่ยในลักษณะลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
หรือว่าปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ
สองก็คือนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดเนี่ย
ที่มีลักษณะนะครับอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นเนี่ย
ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้มีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะครับ
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนั่นเองทั้งนี้ครับได้ส่งประวัติของผู้ต้องหานะฮะ
สองอ่าสองนัดเนี่ยไปยังกองทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับ
สำนักงานพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อตรวจสอบนะครับ
ค้นประวัติอาชญากรนะฮะของผู้ต้องหาทั้งสองราย
ซึ่งยังอยู่ระหว่างรอผลแล้วก็หากได้รับผลตรวจสอบประวัติอาชญากรมาแล้วเนี่ย
ก็จะนำมาประกอบกับหลักฐานต่างที่มีนะครับ
เพื่อสรุปสำนวนส่งให้พนักงานอายการเพื่อยื่นฟ้องต่อสารนะครับ
ตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปนั่นเองตอนนี้ก็จับได้เรียบร้อย
อย่าหาทำนะครับนะฮะในที่สาธารณะหรือว่าจะเป็นที่แบบ
ส่วนตัวก็ไม่ควรที่จะอัดคลิปแล้วก็นำมาลงในโลกโซเชียลหรือว่าโลกออนไลน์มีความผิดนั่นเอง
โอลี่แฟนอย่างเงี้ยใช่ตอนนี้กลายเป็นโอลี่แฟนแบบ คือบ้านเรามันยังไม่ถูกกฎหมาย ใช่
ขอเน้นนะฮะโอลี่แฟนถ้าระดับโลกมันอาจจะยังไม่ผิด
แต่ถ้าสมมุติในประเทศบ้านเราหลายประเทศเนี่ยยังผิดอยู่
เรารู้ว่ามันก็พูดไม่ได้หรอกมันก็หยุดเทคโนโลยีไม่ได้
แต่ก็แค่แบบ อะไรถูกอะไรผิดอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะนึกออกป่ะ
รู้ว่าบางทีอะ อันไหนควรไหนไม่ควร
ไม่ใช่มันเป็นที่ทำมาหากินของคนเราก็ว่าเขาไม่ได้หรอก
อ่าใช่ครับ อืม คนทำมาหากินอะ ถามว่าเขาก็มาทำมาหากินเขาหา
แต่ก็แค่แบบว่าเฮ้ยมันบ้านเรา มันอาจจะมี ต้องมี ขอบเขตแล้วอะมี limit แล้วมีมันมี กฎเกณฑ์อะมันมีกฎเกณฑ์มัน ยัง ไม่ได้เปิดเปิด
คุณก็ผิด ครับ ใช่ค่ะ คุณสูบแล้วเมาไปอะไรคุณก็ผิด
ฉันได้ฉันนั้นน่ะโอลี่แฟนถามว่าวันนี้มันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะ
อืม อ่าใช่ แต่บ้านเรามันยังผิดกฎหมาย แค่นั้นเอง แต่มันเป็นแบบว่า มันยังผิดกฎหมายถูกต้องมิ้น มันยังผิดกฎหมายเขายังเอาเราเข้าคุกได้อยู่อะ
แต่ถ้าเป็นที่อเมริกาที่ญี่ปุ่นนี่คือเขาแบบเป็นดาราซูเปอร์สตาร์กันเลยนะเหมือนกับดาราดังๆบ้านเราเลยเขายกให้เป็นแบบนั้นเลย
แต่ประเทศไทยยังไม่ใช่ไง ยังไม่ใช่ครับ มันก็ต้องต้องดูว่าว่าเราอยู่ในกฎเกณฑ์ไหนมันก็ต้องมันก็ต้องทำตามนั้น ด้วยนะคะ ถูกต้อง
เหมือนกับเราเอากัญชาเข้าญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาก็จับเรา จับสิจ๊ะ
ไม่มีที่ไหนให้บ้านตรงพื้นที่ เอเชียไม่มีเลยค่ะ พื้นที่เราไม่ค่อยมี

ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน

โอ้โห พกบ้องเลย
ไม่เขาหลามอะไรหรือเปล่าหลามอะไรกินในป่าหรือเปล่า

สะพายข้างเลยฮะ
เดี๋ยวนะอันนี้มิ้นอยากรู้ว่าคือมันมันคือบ้องเลยเหรอคะ

อ๋อนี่มีกล้อง มีกล้องอะดูซิมีอะไรบ้าง

แสดงว่าจินตนาการของคนปั้นเขาจะปั่นเปลี่ยนไปเรื่อยว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง

อันนี้คุณหมอมีกระเป๋ายาแล้วก็มีที่ตรวจคนไข้

เป็นแบบว่าเหมือนจินตนาการของผู้ปั้นในแต่ละอันแต่ละไม่ให้เหมือนกัน ถูก ซึ่งอะถ้าสมมติไม่ปั้นอย่างนี้จะเป็นข่าวเหรอ ถูกปะ ถ้าไม่แปลกน่าใส่รองเท้าเห็น นี่เป็นยักษ์นักท่องเที่ยว ครับผม ก็จริง ถูกค่ะ
รูปปูนปั้นยักษ์เนี่ยจะมียี่สิบเอ็ดตน ทั้งหมดจะยี่สิบเอ็ดตนรอบพระอุโบสถของวัดเนี่ย
โดยมียักษ์ทหารสะพายลูกปืนพกลูกระเบิดยักษ์พกป้องกัญชา
พกขวดเหล้ากำลังแลบลิ้นก็มี นะฮะแล้วก็มียักษ์อีกหลายอาชีพเลยล่ะ ยักษ์ยิ้ม
ส่วนตัวพระอุโบสถมีความงดงามผนังในรอบรอบเนี่ยหน้าต่างประดับประดาลวดลายหลายรูปแบบเลย
นะส่วนบันไดทางขึ้นเนี่ยเป็นพญานาคสองตน ทางด้านพระอาจารย์โต อ่าฮะ
พระครูประหลัดกิจเนี่ยนะฮะทิติวิริโยเจ้าอาวาสวัดพระบาทปางเปิดเผยพระอุโบสถเนี่ย
สร้างด้วยแรงบุญแรงศรัทธาของประชาชนทุกสาขาอาชีพ อือฮึ
ซึ่งก่อสร้างมาห้าสิบห้าปีแล้วครับเสร็จแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ยังเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนความหมายเขาบอกว่ายักษ์อะยี่สิบเอ็ดตนมีความหมายนะ
เป็นการแสดงวิถีชีวิตของคนในชนบทแล้วก็ในคนในสังคมไทย
แต่มีจุดหมายเดียวกันคือช่วยกันอุ้มชูพระพุทธศาสนาเหมือนกัน อ่า
เขาก็เลยบอกว่าการที่แบบว่าลักษณะท่าทางของยักษ์เนี่ย
ก็เหมือนกับคนในสังคมมาแหละ แต่หมายถึงทุกคนว่าจะเป็นคนยังไง
ทำอาชีพอะไรจะเป็นคนยังไงก็แล้วแต่ก็ทุกคนอุ้มชูพระพุทธศาสนา
ก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปถูกอริยบทแตกต่าง
คือเขาบอกอะมันก็อาจจะแบบว่าคนบางทีอาจจะเป็นเมาอยู่ยังไงก็แล้ว
แต่ทุกคนก็ยังมีโอกาสอุ้มชูพุทธศาสนาเหมือนแบบโบสถ์เนี่ย
เป็นพุทธศาสนา นะฮะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการแสดงวิถีชีวิตของ ฮะ
คนในชนบทด้วยในสังคมไทยด้วยทุกคนกับวันนี้ผู้จัดศาสนา
ถึงเวลาที่คนจะต้องมาอุ้มชูสำหรับองค์พระประธานเนี่ยภายในพระอุโบสถ
นั้นน่ะเป็นสมเด็จองค์ปฐมปางเครื่องทรงจักรพรรดิล้านนา ครับ
หรือเขาเชื่อว่าเป็นหลวงพ่อปลดหนี้เททองหล่อด้วยฉนวนศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศนี่แหละ
เนาะแล้วก็มีการบรรจุทองคำสามสิบสองบาทเนาะอันนี้ ที่เชียงใหม่นะ
บอกว่าคนที่ทำก็คือโดยนักแสดงชื่อดังจาพนม จาพนมหรือโทนี่จาเป็นคนสร้างเอาไว้
อ๋อเหรออืมนี่มีคนถามหาบอกว่าแล้วมียักษ์ใส่แมสไหมไม่มีไม่มีครับ
ตอนนี้เขาให้ถอดแล้ว ฉันว่าถอดจะต้องติดเพิ่มเนาะ ใช่หมด เนี่ยเขาเขาเป็นกังวลกันอยู่
คือจริงคุณหมอที่เขาเป็นกังวลกันก็คือเป็นห่วงเด็ก
ตอนนี้เด็กนายกเขาถึงเร่งบอกว่าเด็กควรจะไปฉีดเข็มกระตุ้นแล้วนะ
ครับ เพราะว่าวันนี้ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเกือบ สามสิบเปอร์
คือเด็กไปเรียนหนังสือกันแล้วเอาเชื้อกลับมาให้พ่อแม่แล้วนะ
แต่จริงที่เขาเป็นห่วงคือห่วงเด็กเล็กอะค่ะ
เขาบอกมีเคสแบบน้องอายุประมาณสี่ขวบเองค่ะคุณแม่พามาโรงพยาบาล
น้องติดโควิดสองวันค่ะมันขึ้นสมองน้องเสีย
อันนี้ที่สิงคโปร์หรือไทย อ๋อที่สิงคโปร์ก็มีเด็กเสียแล้ว ที่ไทยค่ะ เด็กเล็กอะเขายังไม่ได้
นี่สายพันธุ์ไหนอะน้องมิ้น ล่าสุดเนี้ยค่ะ

ซึ่งเขากำลังจะดูกันอยู่ไอ้สายพันธุ์ใหม่เนี่ยความรุนแรงคือ
เวลาที่มันมันกลายพันธุ์ปุ๊บเนี่ยไอ้สิ่งหนึ่งที่เรายังไม่รู้คืออาการ
เหมือนกัน อันนี้คุณหมอบอกมิ้นนะคะว่าจริงๆแล้วโอมิครอนไม่ได้เบาแต่เพราะเราได้วัคซีน

แต่คนที่ไม่ได้วัคซีนก็หนักเหมือนกัน

หรือแม้กระทั่งคนที่ติดแล้วเนี่ยแรกอย่างฉันเนี่ยสบายมากสบายมากสบายมาก

ใช่ใช่แล้วเขาบอกยิ่งติดซ้ำอาการยิ่งหนัก

ถ้ารู้สึกว่าใส่แมสแล้วยังมีสุขภาพดีหรือว่ามั่นใจก็ใส่เถอะครับ
เอาความสมัครใจเนาะ ติดปุ๊บอีกสองเดือนก็ฉีดเพิ่มได้
แล้ววันนี้วัคซีนเป็นอะไรที่ยากไม่ยากแล้ว

มาที่เลขกันบ้างฮะใกล้แล้วครับคุณผู้ชมครับ
มามุงนะฮะเลขกะลาตาเดียวตกน้ำมันครับ
ข่าวรายงานว่าคนที่รับโชคจากเลขกะลาตาเดียวนะฮะตกน้ำมันนะครับ
แล้วก็แกะเป็นราหูอมจันทร์นะครับแล้วก็ยันขวัญถุงเมื่องวดที่ผ่านมาเนี่ย
ได้นำพวงมาลัยดอกดาวเรืองพร้อมประทัด หนึ่งพัน นัด จุดแก้บนที่บ้านของนางสุนีนะครับ
บ้านเลขที่ สิบเก้าทับสาม หมู่ ห้า ตำบลโคกหม้อ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ
หลังงวดที่แล้วเนี่ยให้โชคกันทั่วหน้าเลยครับคุณผู้ชม
ซึ่งก่อนจะมีการขอเลขเด็ดนั้นเนี่ยทางผู้ที่อ่า
มีโชคจากเลขเก้าสองเนี่ยได้จุดทูปเก้าดอกครับ
บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากนั้นได้นำประทัดเนี่ยไปผูกกับไม้ไผ่ยาวจุดแก้บนชาวบ้านเนี่ยที่มาร่วมพิธีบางคนก็บอกว่ารู้สึกขนลุกสู้
ไม่นานเสียงประทัดรัวดังสนั่นหวั่นไหวโดยเลขที่อยู่หางประทัดคือเก้าเจ็ดสี่ล่างสามเจ็ดอันนี้คือในเลขที่เขาบอกมาเลยนะฮะจากนั้นเนี่ยก็มีคนจุดธูปเขย่าขอเลขจากกะลาตาเดียวได้เลขมาคือหกห้าสอง หนึ่งสามเก้าและเจ็ดสามเก้านะฮะอ่ามีเจ็ดนะมีเจ็ดมีสามนะฮะ ซึ่งตรงกับเลขประทัดเก้าเจ็ด
สามนั่นเองและก็ยังตรงกับบ้านเลขที่คือหนึ่งเก้าสามนะครับ ด้านนายราณีเนี่ยชาวบ้านใกล้เคียงก็เปิดเผยว่ารู้ข่าวจากเพื่อนบ้านว่ามีกะลาให้โชคเลยจะมาขอเสี่ยงโชคบ้างนะครับเมื่อเขย่าเสี่ยงโชคก็ได้เลขเจ็ดสามเก้าซึ่งตรงกับที่มีคนเขย่าก่อนหน้านี้แล้วเลขเนี่ยก็ถูกจริงๆนะครับจะอืม นำเงินส่วนที่ได้เนี่ยแบ่งมาร่วมทำบุญกับเจ้าของบ้านด้วย
ราะทราบว่าได้มีการบนบานศาลกล่าวเอาไว้นะฮะว่าถ้าถูกอีกงวดจะทำบุญด้วยนะครับนะฮะก็อะมีเลขให้ลองคิดดูฮะติ้งไหมครับผมไม่กี่วันจะ เจอ กันแน่นอน ใช่ครับ อีก กี่วันเนี่ยว่าเอายี่ พรุ่ง นี้ยี่สิบ เก้าแล้ว พรุ่งนี้ก็บอกว่าเป็นวันเออหมอลักษณ์เขาบอกว่า เป็นวันที่ไหว้ขอ เงินขอ ใช่ไหม วันนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบสามวัน ขอพร พระจันทร์ใช่ไหมมด อืมใช่ขอเงินพระจันทร์ นะฮะ ได้ ครับอืม ค่ะมีคนบอกอยากได้คาถาขอเงินพี่มด พักกันสักครู่ไหมฮะ เดี๋ยว กลับมาใส่ไข่กันต่อจ้า
กลับมาอยู่ต่อนะครับ อืม ใช่ คุณนายชมลูกสามแล้วอะ จริง นะ
แต่แบบว่าต้องยอมรับนางเป็นคนที่แบบมีลูกเหมือนกับว่า
ทำไมมันกลับมาผอมเลย จริงเป๊ะเป๊ะทุกมุมมองเหลือเกิน
เตรียมตัวผอมตั้งแต่ยังไม่คลอดหรือยังไงก็ไม่รู้เนาะ

วันนี้คุณไอชมเนี่ยเข้าเลขสี่แล้วนะ

ปรากฏว่านางกลับมาทำสามแซ่บแล้วเราจะเห็นหลายเทปเนี่ยนางกลับมาทำพิธีกรแล้ว ครับ
เขาก็เลยจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณไอชมล่วงหน้าเนี่ย

ขอขออีกหนึ่งอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีเอาเพลงดนตรีมา
หอมตาไม่ถูกนะล้ำล้ำไม่ถูก

ครับผม ก็คือความ

ก็ต้องติดแฮชแท็กแหลมสยาใช่ไหม คะ อืม ถูก ต้องนะฮะ ล่าสุดก็นะครับ
ก็ไปที่รายการของมดไงแฉไปร้องวอเอ๊ก็เป็นที่เรียบ
เออ ก็ทำมันได้อะ บ้าๆบอกมันได้ ถูก ถูกต้องนะมีด้อมแล้วเรียบร้อยด้วย
วันดีคืนดีนะตามพีคอยู่ไหนเดี๋ยวก่อนหนูไม่ทำอะไรนั่งอบขนม
มันก็อบขนมไปเรื่องละเป็นไงลูกละอ๋อปิดไปหมดแล้วค่ะ เรียบร้อย
แต่เป็นคนที่อบขนมอร่อยมากนะไอ้พีคอะ ก่อนอบถูกนะครับ
กินตลอดนะฮะอะมาถึงอีกหนึ่งข่าวกันบ้างคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ใครที่ตามก็น่าจะเป็นประเด็นร้อนอีกหนึ่งประเด็นที่
หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าน้องเป๊กผลิตโชคของเราเนี่ย
ต้องทำหน้าใหม่เพราะว่าอุบัติเหตุกลางทะเลนั่นเอง
เมื่อวานนี้ครับมีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับ
พร้อมยกมือขอโทษหลังจากสามพิธีกรรายการหนึ่งนะฮะได้อ่า
ที่ส่งกำลังใจให้กับนักวอเล็กบอลสาวไทยปรากฏว่าหลังจากคลิปจบครับ
แล้วก็ตัดเข้าโฆษณาเนี่ยมีเสียงเมาส์มอยในเชิงไม่เหมาะสมนะครับ
ถึงรูปร่างหน้าตาของเป๊กผลิตโชคหลุดออกอากาศไป
ก็คือลืมปิดไมค์แล้วเสียงออกลั่นออกไปนั่นเองจนกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา
แล้วก็ถูกวิภาควิจารณ์อย่างสนั่นโลกออนไลน์นะครับล่าสุดเพจดราม่าดิกนะฮะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสำหรับท่านที่ไม่ทราบนะครับว่าเป๊กผลิตโชคเนี่ย
ได้รับอุบัติเหตุจากการเล่นเจสกีครับหน้าพุ่งไปกระแทกโขดหิน
จมูกปากยับนะฮะแขนหักซี่โครงร้าวนึกลองนึกดูว่าชนแรงขนาดไหน
เข้าถึงต้องผ่าตัดนะฮะซ่อมแซมอยู่นานกว่าหลายเดือนจนกว่าจะหายนะครับ
ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยน้องเป๊กได้รับอุบัติเหตุจากขับเจ็ตสกีพลิกคว่ำ
ตอนนั้นเครื่องแรงมากครับแล้วก็พอพลิกคว่ำเสร็จแล้วเนี่ย
หน้าของน้องเนี่ยไปฟาดกับโขดหินนะฮะทำให้มีบาดแผลฉีกขาดที่ใบหน้า
จมูกรวมถึงใบหูขณะที่พักผ่อนที่หัวหินนะครับและต้องเย็บกว่ายี่สิบเข็ม
หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ออกมายอมรับว่าไปทำจมูกมาใหม่เพราะอุบัติเหตุทำให้ต้องทำนั่นเองนะครับ นะฮะ อืม
ก็เป็นกำลังใจให้กับเหล่าบรรดานุชแล้วก็น้องเป๊กด้วยเพราะว่าช่วงหลังนี้น้องเป๊กก็เริ่มออกมาเจอเหล่า บรรดาด้อมแล้ว นะ เจออืม ใช่
หลังจากหายหน้าหายตาไปนะฮะแล้วก็ด้อมของน้องเป๊กก็จะมีนุษย์
น้องนุษย์ปลาสลิดปลาสลิดอร่อยมากเคยส่งให้ ที่เขาส่งให้พวกเรา
กินอะ เคยกินป่ะ คือจริงๆยังไม่เคยทานแต่แค่แบบคือต้องบอกว่าเขาอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆ
กับนุษย์อะ อ๋อนุษย์นั่นคือที่ส่งปลาสลิดมาให้พวกเรากิน
ถูกต้องนั่นแหละ หลังนี่คือจะให้รุดโทรไปสั่งเลย
สั่งปลาสลิดให้หน่อย นั่นก็คือด้อมของเออ อร่อยมากนะฮะ
น้องเป๊กใช่ครับนะฮะ ส่วนด้อมของลิซ่าเป็นยังไงกันบ้าง
หลังจากที่ลิซ่าไปงานที่ซีลีนที่ปารีสนะคะ

เพราะว่าน้องมาในลุคผมบลอนผมยาวนี่นี่เห็นไหม

แล้วก็ชุดเลื่อมสีดำสวยงามมากนะคะออกงานอย่างยิ่งใหญ่

ว้าวกรี๊ดอะเพราะว่าน้องน่ารักนะคะ
เขาบอกแค่เจ็ดชั่วโมงเนี่ยมีคนทวิตไปแล้วเนี่ยสี่ล้านหนึ่งแสนครั้งค่ะ
แล้วก็ทำสถิติใหม่สถิติใหม่ของโลกอีกแล้วนะคะ นี่
แล้วงานนี้ก็ไปกันสามคนเมื่อวานพี่มดอ่านอยู่ใช่ไหมคะที่บอก

คนคนไทยที่แบบไปเจอนางที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
นางจะสวัสดีแล้วนางก็จะดีใจเวลาที่แบบเจอคนไทย

มีคนส่งมาให้ดูว่า เวลาแบบ

ลิซ่าก็สวัสดีค่ะ นะครับ

เขาบอกขอโทษที่เราเปิดได้มันจะโดนดราม่าไหม เนี่ย อืม

ใช่ ก็จะสวัสดีอย่างเงี้

ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลิซ่าน่ารักมาก
เดี๋ยวเบรกสักครู่นึงครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาใส่ไข่กันต่อนะครับ
วันนี้หลายคนก็หลงลูกของชมพู่นะตอนที่แบบเด็กแฝดเออตอน
หลายคนก็หลงรักกันทั้งประเทศ สายฟ้าพายุ สายฟ้าพายุไง
ลูกสาวเขาเนี่ยคุณเคนคุณหน่อยนี่คือบอกว่าหลงเนื่องจากคุณเคนคุณหน่อย
สต์อวยพรแบบวันเกิดเนี่ยดูดิ โอ้โหเหมือนลูกนั่งมอไซค์มาลูก
หัวผมใช่ไหม เซ็ตมาเลยแม่ดูเอบิเกล
ซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณหน่อยเขาได้โพสต์คลิปอวยพรวันเกิดชมพู่อริยาพร้อมข้อความระบุว่ามีความสุขทุกวันนะ
จากนี้ยังเผยโมเมนต์ของลุงเคนเนี่ยที่เล่นจ้าเอกับเอบิเกลดูสิ
ครับผม นะฮะ ไหนดูสิ นะฮะ
ส่วนอย่างมีคุณพี่คุณพี่จุนแต่ลูกของคุณเคนธีรเดชนี้
หล่อนะ น่าจับตามองมาก จริง ก็พ่อหล่อแม่สวยน่ะ
น่าจับตามองมากจริงโอ้เอ็นดูดูสิดูสิ
เป็นเด็กอารมณ์ดีเนาะ
ดู นี่ฮะ ชมก็เอาลูกออกไปเล่นแล้วเนอะ
เห็นป่ะสายฟ้าพายุอะกี่ขวบนะวิ่งไม่กลัววิ่ง
ได้ปุ๊บก็วิ่งอยู่ในสตูดิโอเลยไม่กลัวคนเลยอะ
ต้องชินไปแล้วอะเป็นนักแสดงได้สบาย
แอบิเกลนี่หน้าฝรั่งมาเหมือนกันนะ
หน้าแม่มาเนอะ นี่ดู

อิจฉาผมน้องผมหนามาก ผม อันนี้ถือว่าผมหนา

อะหมดยังไม่หมดนะฮะเอามีข่าวอื่นอีกไหมฮะ

วันนี้คืนเวลาให้คุณภาคภูมินะฮะ

ไปก่อนเนาะสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย